เอาไปต่อกันที่พี่วงลาบานูนกันบ้างค่ะ
คุณผู้ชมห่างหายกันไปนานแต่บอกเลยว่ากลับมาทั้งทีเนี่ยไม่ธรรมดา
เพลงเก่าของเขามารวมกันคุณผู้ชมเพลงดังทั้งนั้นเลย
ว่าจะเป็นแพ้ทางเชือกวิเศษอันนี้เพลงพลังงานจน
แล้วก็มีเพลงอะไรนะนักดับเพลิงอะไรอย่างนี้ว่ากันไปนะฮะ
ต้องบอกว่าเขารวบรวมชุดซิงเกิลออกมาเป็นอัลบั้มชุดที่แปด

หลังจากที่ส่งหลากหลายซิงเกิลฮิตติดหูทั่วประเทศมาแล้วตอนนี้
แน่นมาด้วย สิบ เพลงคุณภาพแล้วก็บอกเล่าเรื่องราว แปด ปีที่เขาหายกันไป
ว่าไปทำอะไรกันมาบ้างซึ่งทั้งสามหนุ่มพี่เมธีพี่อนันต์แล้วก็พี่สมเม
ได้เดินทางมาฝากผลงานชุดนี้กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราด้วย
เอาเลยพี่ขายของมาเลยจ้า
จริงๆเราอัดอัลบั้มชุดนี้ตั้งแต่ปี สองห้า
ปีที่แล้วนะครับได้มาวางปี สองห้าห้าเก้า อะไรอย่างเงี้ยครับ

เพราะว่าการทำอัลบั้มยุคนี้มันเป็น มันเขาไม่ค่อยทำกันเขาเขาทำเป็นซิงเกิลกัน
ทีนี้พอทำอัลบั้มแล้วมันเป็นเรื่องที่ความแบบ ความตื่นเต้นไม่น่าเชื่อว่า
เด็กบ้านนอกคนหนึ่งได้มาทำอัลบั้มอีกครั้งหนึ่ง

มีแค่ สามพัน แผ่น แล้วก็พิเศษของมันคือจะมีเชือกพิเศษครับ
นี่อยากได้ไหมล่ะ
ถ้าใครเป็นแฟนคลับลาบานูนเนี่ย ถ้าใครมาฟังอัลบั้มชุดนี้
น่าจะรู้ว่าจะมีความแตกต่าง
อีกห้าเพลงเนี่ยเปรียบเสมือนภาคสองเลยใช่
Episode สอง ของเราวันนี้เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอีกอีกมุมหนึ่งเลย
คุ้มทุกบาททุกสตางค์เลยครับอยู่ หมดเป็นแสนก็คุ้ม
เก้าเองนะฮะ เออ เรียกว่าแฟนๆคุ้มแน่นอนทุกเพลงครับ

ทำไมทีมงานเอาเก้าอี้ให้พี่เมธีนั่งคนเดียวอะ